คุณผู้ชมครับเข้ามาในช่วงแรกแบบนี้ไปดูอะไรที่มันน่าภาคภูมิใจ

อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดอ่างทองครับ
ไปดูอนุสวรีผู้สร้างเรือหางยาวคนแรกของโลกยิ่งใหญ่ขนาดไหนไปดูครับ

นี่ไงชาวจังหวัดอ่างทองครับก็ร่วมกันสร้างอนุสาวรีย์เรืองหางยาวนะครับ
เพื่อเชิดชูเกียรติของนายสนองทิตบุระนักประดิษฐ์ชาวจังหวัดอ่างทองครับ
ที่คิดค้นเรือหางยาวเป็นลำแรกของโลกนะครับเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ
หรือว่าเมื่อ แปดสิบห้า ปีที่แล้วคิดดูแล้วกันว่านาน ขนาดไหน โดยอนุสาวรีย์นะครับก็เป็นหินอ่อนฐานกว้างประมาณ สาม เมตรครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมปี อืมค่ะ
มิตสูงประมาณสักสี่เมตรได้นะครับอย่างที่เห็นเลยนี่แหละแล้วก็มีสัญลักษณ์รูป ใบพัดเรือหางยาว
อยู่บนยอดสุดยาวประมาณหนึ่งเมตรครับและโดยรอบนะครับก็มีการบอกเล่าประวัติที่มาของอนุสวรี
ให้ประชาชนชาวจังหวัดอ่างทองได้ภาคภูมิใจกันอีกด้วย ผู้สื่อข่าวก็ไปถามคนนี้นะครับ
นางจำเรินสุขุมอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีเป็นอดีตคุณครูก็เล่าว่านอกจากจะเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดอ่างทองแล้วนะครับ
ที่สร้างอนุสาวรีนี้ก็เพื่ออยากให้กับคนรุ่นหลังนะครับได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์
และเพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาวจังหวัดอ่างทองอีกหนึ่งที่ด้วยนะครับ
เชิญชวนท่านมาเที่ยวจังหวัดอ่างทองนะคะ เพื่อชมอนุสาวรีย์เรือหางยาว
ก็เป็นชาวอ่างทองสืบต่อกันมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ค่ะ
อยากจะไปชมอนุสวรีเรือหางยาวก็ไปกันได้
อยู่บริเวณถนนเทศบาล สิบสอง ตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
จริงไปเที่ยวอ่างทองของดีของเด็ดเขาก็มีเยอะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ต่างวัดวาอารามไปไหว้พระทำบุญกัน
และที่สำคัญของดีของอร่อยเยอะด้วยเหมือนกันที่อ่างทอง
ก็คงเป็นเหมือนกำแพงเพชรน่ะนะคะ ทำไมไม่เจอเพชรเหมือนกันนะคะ
คือชื่อจังหวัดเขา ชื่อจังหวัดเขา เดินตาม